เป็นพื้นที่ที่ชนบุรีนะคะ
ตำรวจสภเมืองพัทยารีบลงเลยเพราะว่าทุกคนก็ทำแบบพี่ขวัญนี่แหละคือโทรแจ้งตำรวจ
เขาบอกว่าลงไปดูแล้วบอกมีเจอกองเลือดใช่ไหม
อยู่ข้างบ้านเลขที่สองหกเจ็ดทับสองในอำเภอบางละมุง
ชาวบ้านนี่แตกตื่นมามุงดูกันใหญ่เลยวิภาควิจารณ์
ปรากฏว่าเจ้าของกองเลือดนั้นก็คือเด็กทารกแรกเกิดค่ะ
น้องเป็นผู้ชายนะคะน้องถูกห่อร่างด้วยทิชชู่ใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็โดนทิ้งไว้ในกองขยะเลย
เดี๋ยวห่อด้วยกระดาษทิชชู่เนี่ยนะ
ชู่ค่ะแล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่
แล้วก็วางไว้แบบนั้นน้องร้องไห้จ้าเลย

กู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยตัวนิดนึงเห็นไหมคะ

เพราะต้องตรวจสอบดูว่าน้องยังปลอดภัยไหมมีอันตรายอะไรหรือเปล่า

นอกจากคราบเลือดแล้วมีน้ำคร่ำติดอยู่ด้วยนะ โอ้โห

กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาคุณธนพงศ์บอกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงได้รับแจ้งเหตุจากผู้หญิงคนนึง
เขาบอกเป็นผู้หญิงหน้าตาดีอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ตกเลือดใกล้กับจุดที่เจอทารกด้วย
พอไปตรวจสอบในห้องพักเลขที่สองศูนย์หก
ก็เจอคราบเลือดนี่หยดเป็นทางเลย
นี่ดูคุณดูหยดเป็นทางขนาดนี้
มีเยื่อหุ้มรกเด็กตกอยู่ในห้องด้วย
แต่ฝ่ายหญิงที่โทรไปแจ้งว่าตกเลือดเธอบอกว่าไงรู้ไหม

ประจำเดือนมันจะมีรกมีอะไรต่ออะไรได้ไงอะ
แต่กู้ภัยเขาดูออกเขาบอกว่าเฮ้ยประจำเดือนมันไม่เยอะขนาดนี้
มันดูผิดปกติ จะประจำเดือนหรืออะไรไม่รู้แหละ ใช่
แต่รีบนำตัวผู้หญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนก่อน
แล้วหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น

หลายคนประติดประต่อเรื่องจิ๊กซอเลยนะ
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจโทนัทธวัฒน์เพลินจิตสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี

แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในที่พักของผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือเรื่องว่าตกเลือดนั่นน่ะนะ
เอาดูเลยค่ะนี่เห็นอะไรไหม

ผู้หญิงเดินออกมาแล้วในมือมีถุงพลาสติกเห็นไหม

ถือถุงพลาสติกออกมาจากห้องรอบแรก
แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงคนเดิมก็เดินกลับเข้ามาแต่คราวนี้
เดินมาปุ๊บเนี่ยเลือดคุณเห็นไหม

มันไหลเป็นทางขนาดนั้นเลยจริงคือมันชัดเจนแล้วล่ะนะ

เพราะยังไงก็ต้องดำเนินคดีกับคนทำผิดนะคะ

น้ำหนักน้องแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยนะ

ร่างกายคือสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่างเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็มีรายงานนะคะบอกว่า

เขาก็ยังมีประจำเดือนทุกเดือนแต่มันมาแบบกระปิดกระปอย
จนกระทั่งตีสามเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยเขาปวดท้องน้อย

เขาบอกเขาตกใจมากทำอะไรไม่ถูก

โทษนะคะเอาทิชชู่ห่อเด็กใส่ถุงพลาสติก

แต่เบื้องต้นถ้าเอาอาการเบื้องต้นตอนนี้ทั้งแม่เด็กแล้วก็เด็กเนี่ยปลอดภัยทั้งคู่
แต่ก็ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
เอาอย่างนี้ดีไหมเผื่อบางคนเจอหลายเคสแล้วเนาะ
บางทีทำตัวไม่ถูกว่าจะต้องอะไรยังไงแบบไหน

หรือไม่ก็พาตัวเองไปโรงพยาบาลพร้อมกับเด็กนะคะ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดสมมุติมีบางเคสเหมือนกันที่สมมุติว่าคลอดลูกออกมาไม่รู้ว่าลูกมีลูก

บอกว่าไม่รู้จริงๆหรอว่าท้อง
ก็เขาบอกว่าประจำเดือนมาทุกทุกเดือนไงเขาก็เลยไม่คิดว่า
เพราะว่าเอาสัญญาณที่ว่าคนท้องคือไม่มีประจำเดือนใช่ไหม

แล้วก็อาจจะเขาพูดว่าไงนะท้องแรกมันเห็นไม่ค่อยชัด
มิ้นอย่าลืมนะเด็กอะพอช่วงอายุคันหนึ่งอะ
เดือนหกเดือน เขาจะดิ้น แรง อ๋อเขาดิ้นใช่ไหมเออว่ะ จริง ก็ไม่เอาเอางี้ก็แม่เขาบอกว่าแบบนั้น ยังไงก็เดี๋ยวให้ตำรวจจัดการ อะอะ เอาเป็นว่าอายุยังน้อยถ้าไม่พร้อมดูแลเดี๋ยวพมเข้าไปแน่นอน อืมนะ เนาะ